จำได้ไหมคะที่เราเคยรายงานข่าวไปว่ามีสาวชาวนิวซีแลนด์คนหนึ่งมาแจ้งความว่าเธอถูกข่มขืนโดยคนงานก่อสร้างแถวๆโรงแรม
ตอนนี้เนี่ยนะคะจับตัวผู้ชายคนนั้นได้แล้วนะคะ
ไปดูเหตุการณ์เรื่องนี้กันสำหรับความคืบหน้านะคะเล่าย้อนให้ฟังก่อนเนี่ยค่ะ
คือมีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวนิวซีแลนด์คนนี้ลงจากแท็กซี่มา
บริเวณซอยใกล้โรงแรมเฟื่องนครเขตพระนครตรงข้ามวัดราชบพิตร
เพราะเธอเพิ่งกลับมาจากการเที่ยวที่แถวเข้าสารกับเพื่อน
ครับเนี่ยเธอก็นั่งนั่งเมาอยู่ตรงซอยข้างโรงแรมนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ประมาณสักตีสองสิบแปดนาทีของวันที่หนึ่งธันวาคมสักพัก
คือต้องบอกว่าแท็กซี่เนี่ยสื่อสารไม่รู้เรื่อง ไม่ไม่ไปส่งถึงจุดหมายแล้วมาส่งตรง นี้เป็นร้านกาแฟ เออ อ่า
และเนี่ยนี่คือคนงานก่อสร้างลูกศรสีแดงเนี่ยตอนแรกทำทีเหมือนจะเดินเข้าไปในซอย
สักพักหนึ่งก็เหมือนเหมือนจะคุยอะไรสักอย่าง เนี่ยเหมือนเหมือนกำลังคุยกัน แล้วก็นั่งคุย
นั่งคุยกันเออก็นั่งคุยกันชี้ไม้ชี้มือตอนนี้เนี่ยตีสองยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ
เพิ่งจะสามนาทีเลยใกล้ๆกันสักพักหนึ่งนี่ เอาแล้ว ประคองกัน ประคองกันแล้วก็พากันเดินเข้าไปในซอย อุ้มไปอุ้มไป ประคองกันไป
ผู้หญิงถอดรองเท้าด้วยลักษณะเมาจริงอะ คือผู้หญิงเขานึกว่านึกว่าจะพาเขาไปส่ง
ก็เนี่ย ประคองแล้วก็พาเดินเข้ามาในซอยค่ะ จากนั้นก็เดินอ้อมออกซอยเลียบคลองหลอดวัดราชบพิตรเข้าไปทางประตูหลังของบ้านที่เกิดเหตุ
พักหนึ่งผู้หญิงชาวต่างชาติคนนี้ก็วิ่งออกมาด้วยสีหน้าตกใจหวาดกลัว แล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากตำรวจร้องไห้มาเลยค่ะ ครับ
ตำรวจจับตัวชายคนนี้ได้แล้วก็คือนายอานัทอุดดีค่ะเป็นผู้ต้องหาหลังจากที่กบดานอยู่ในตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุง
เบื้องต้นนายอานัทรับสารภาพว่าตอนเกิดเหตุเขาก็เมาเหมือนกันเมาพอกันเลยทั้งคู่
วันเกิดเหตุเนี่ยสภาพร่างกายเขาอะไม่พร้อมก็คือผู้ชายส่วนใหญ่เวลาเมามากๆเนี่ยอวัยวะเพศจะไม่แข็งตัว
เขาเลยบอกว่าก็เลยสอดใส่อวัยวะเพศเข้าไปไม่ได้ก็เลยใช้มือลวนลามและกระทำชำราว
จนกระทั่ง ผู้หญิงชาวต่างชาติคนนี้รู้สึกตัวแล้วก็ร้องให้คนช่วยเขาก็เลยวิ่งหลบหนีออกมาแล้วก็ไปหลบอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
ซึ่งเดี๋ยวสายวันนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็จะแถลงข่าวรายละเอียดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในเวลา สิบโมงตรงนะคะ